เราเคยได้ยินคำขอโทษจากคุณเปรมชัยไหมครับ ใครเคยได้ยินบ้างครับ
ใครได้ยินบอกผมหน่อยฮะ ใครเคยได้ยินบริษัทอิตาเลียนไทย
รู้สึกขอโทษต่อการกระทำของนายเปรมชัยบ้างครับ มีไหมฮะ?
เราเห็นแต่นายเปรมชัยออกมาบอกว่าผมไม่ผิดใช่ไหมครับ ถ้าคุณเปรมชัยไปเดินป่าแล้วทำไมต้องมานั่งกินเสือดำอะครับ
ถ้าคุณเปรมชัยไปเดินป่าทำไมต้องมีปืนล่ะครับ การที่คุณจะไปเดินป่าเนี่ยคุณมีแค่กล้องก็พอแล้วครับ
ทุกโครงการ ข้อเรียกร้องที่สองนะครับ
ขอให้รัฐบาลนะครับ ขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์บริษัทอิตาเลียนไทย
จนกว่าจะมีคำสั่งของศาลถึงที่สุดแล้ว ว่าไม่ผิด
หรือตัวประธานของคณะกรรมการบริหารอิตาเลียนไทยลาออกจากตำแหน่งครับ
สิ่งที่เราต้องทำนะครับ เพราะตอนนี้ครบรอบ
หนึ่งร้อยวันเสือดำนะครับ เรายังไม่เห็นความรับผิดชอบทางสัง
ชัยเลยนะครับ แม้คดีจะขึ้นสู่ศาลแล้ว
แต่นั่นก็เป็นกระบวนการทางยุติธรรมของศาลเราไม่เกี่ยว
เราให้เป็นอำนาจของศาลนะครับ แต่วันนี้เรามา เพราะนี่คือมาตรการลงโทษทางสังคม นะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อบริษัทนี้ไม่ได้รักษาธรรมาภิบาล
เพราะถ้าเราไปดูในบรรษัทพิบาลของบริษัทอิตาเลียนไทยนะครับ
จะมีอยู่สองข้อที่นายเปรมชัยได้ทำผิดบรรษัทภิบาล
ที่เกี่ยวกับเรื่องของทางจริยธรรม ในการรักษาสิ่งแวดล้อมการรับผิดชอบสิ่งแวดล้อมนะครับ
เมื่อบริษัทนี้เป็นคู่สัญญากับรัฐบาล แล้วไม่มีธรรมาภิบาล
แล้วทำผิดบรรษัทภิบาลที่เป็นหลักสากลของบริษัททั่วโลกชั้นนำที่ต้องมี
สำหรับโครงการนะครับ ถ้าเป็นไปได้เราขอให้ชะลอไว้ก่อน เราไม่ได้บอกให้ยกเลิกโดยทันทีนะครับ
ให้ชะลอไว้จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดครับ
จนกว่า นะครับศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าผิดจริงหรือไม่
และ หรือ ประธานหรือนายเปรมชัยลาออกหรือมีการเปลี่ยนตัวประธานนะครับ